ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้
ทุกคนต้องพยายามทนเอาและก็พยายามเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ลงมากราบ

ก็เดินทางกลับอเมริกา ก็ ขอฝากให้
ทุกคนมีแต่ความสุข

ให้มีความรักความเมตตาสามัคคีซึ่งกันและกัน
ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้
เรียกว่าไม่มีใครไม่พร่องในโลกนี้
ทุกคนมีความพร่องอยู่ทั้งนั้น

ที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว

ทุกคนต้องพยายามทนเอาและก็พยายาม
เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะทุกอย่างก็เป็นอนิจจังนะ
ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้